หอม Smart Active Fresh สวัสดีครับ ข่าว
รถติดจากคุณแม่วันนี้ฝนตกมาก ถูกต้องครับ
วันนี้เป็นวันแบบว่าที่แบบว่าเหมือนพายุเพิ่งเข้าเนอะ

คือตอนนี้น้ำท่วมโอ้โหหน้าไทยรัฐทีวีของเรานี่คือท่วมมาก
รถติดขัดต้องรอพี่หนุ่มก่อนเพราะพี่หนุ่มต้องกลับรถมาจากนู่นใช่ไหมค
ต้องกลับรถแยกสุธิศาลเพื่อมาทางฝั่งนี้

ผู้ชมฮะแน่นอนเมื่อวานนี้เราได้นำเสนอข่าวของ

เรียกว่าเป็นหลายอย่าง

มาเยอะพอสมควรนะครับ
ล่าสุดมีการพูดถึงปลาวานกันเยอะพอตัว
ว่าปลาวานคือใครอะไรยังไงเรารู้จักว่าศรีพันวา

เกี่ยวกับการแสดงความคิดเห็นทางการเมือง

อันนี้คือไทยรัฐทอล์กฮะ อ๋อ

คือจะต้องแบบว่าสัมภาษณ์กลับไปเธอด้วยเหรอ?
คุณทำหน้าที่ของคุณต่อไป อ๋อ

เอานุ่มช่วงบ่งช่วงเบรกทำไม่ได้หรือยังไง

โอเคเอาละฮะแน่นอนท่านผู้ชมครับ
จากกรณีที่ มีคนพูดถึงปลาวานกันเยอะ
ยังไงต่อคะ แองจี้มึงตัดกล้องกูเลยเหรอ โหตัดเข้าตัดออกเลยฮะ
แต่ถ้าหนูอ้อมก็เหมือนไม่สดเหมือนเราเตรียมกันกับคุณแม่
อ่าห้าสี่สามไปค่ะคุณปาวานไงต่อนะคุณแม่
คุณปาวานต่อเลยค่ะ แน่นอนเกี่ยวกับว่าความคิดเห็นทางการเมือง
ศรีพันวารีสอร์ทนะฮะหรือเจ้าของรีสอร์ทศรีพันวา
ก็มีการโดนผุดพูดถึงเยอะกันพอสมควรนะครับจากกรณีจริงแล้วเนี่ย
ตอนนั้นมีการชุมนุมทางการเมืองนะครับปรากฏว่าคุณปลาวานเนี่ย
แกนนำขึ้นปราศัยเนี่ยจนเกิดแฮชแท็กร้อนแรงในโลกออนไลน์ ครับ
ถูกต้องครับต่อมาเนี่ยนะครับพบว่าผู้ถือผู้ถือหุ้นรายใหญ่

สำนักงานประกันสังคมที่เราจ่ายประกันสังคมกันอยู่เนี่ย
เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ถืออยู่ประมาณสัก หกหมื่นสามพันเจ็ดสิบสอง หกร้อยสิบห้า หุ้น
นะครับหกสิบสามล้านนั่นแหละหกสิบสามล้านนะฮะเจ็ดหมื่นสองพันหกร้อยสิบห้าหุ้น
เอาจริงว่า ประกันสังคมเนี่ยถือไว้เท่าไหร่รู้ไหม
ถือว่าสูงนะฮะ ยี่สิบสองจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ขณะที่คุณไปวานเนี่ยก็ได้ออกมาเคลื่อนไหว
ว่าไม่ได้สนับสนุนทั้งลุงไม่ได้สนับสนุนทั้งม็อบเพราะเห็นข้อผิดพลาด
ของทุกรัฐบาลนั่นแหละแต่สำหรับเรื่องเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยไม่อยากให้โทษรัฐบาล
เพราะเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ดีมาอยู่แล้วอันนี้เขาว่าอย่างนั้นใครจะแบนก็แบนไป
เขาไม่กลัวเพราะเขาบอกว่าคนที่แบนเขาน่ะไม่ใช่กลุ่มลูกค้าหลักของเขาอยู่แล้ว
เพราะอย่างที่เรารู้อันนี้อันนี้เขาก็พูดตรงไปตรงมาว่าจริงแล้วกลุ่มลูกค้าหลักของเขาเนี่ยก็เป็นกลุ่มระดับแบบว่า
ส่วนใหญ่จะเลือกศรีพันวา ใน การพัก ถูก ครับ ถูก นักฟุตบอลระดับโลกก็มาเที่ยวที่นี่ฮะ
ล่าสุดครับก็มีชาวทวิตเนี่ยรายหนึ่งเข้าไปตั้งคำถามคุณเศรษฐาทวีสิน ถามว่าคุณเศรษฐาทวีสินคือใคร ครับ
ชนเนี่ยครับผมเขาบอกขออนุญาตถามได้ไหมคะ คุณเศรษฐามีความเห็นกรณีศรีพันวา
ยังไงบ้างคุณเศรษฐาเขาก็ตอบกลับทันทีว่าไม่เคยไปครับไม่คิดจะไปด้วย
ถึงแม้ดูในรูปก็ดูสวยเพราะว่าความลาดชันของภูเขาแต่ถ้าจะไปอย่างหรูที่
ภูเก็ตก็ต้องไปอมันอมันปุรีครับ เขาต้อนรับทุกคนเท่าเทียมกันครับ
ดาราระดับโลกหรือคนธรรมดาอย่างผมก็ได้รับการดูแลเท่าเทียมกันครับ
ไม่ไกลมาจากสนามบินอยู่ฝั่งอันดามันด้วยนะครับหลังจากที่มีการแสดงความคิดเห็นนี้ออกไปปุ๊บ
ชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์กด รีทวิตกันแบบรัวๆเลยนะฮะ ทั้งนี้จากการตรวจสอบ
จากที่เมื่อก่อนเขาตีทะลุห้าดาวไปแล้วศรีพันวาเนี่ยขณะเดียวกันปลาวานเขาก็ได้โพสต์นะครับ
ดีเจว่าทีมงานได้ตัดสินใจยกเลิกงานปาร์ตี้ดีเจที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน
เพราะมีพวกเด็กจะมาสร้างความเสียหายภายในงาน นะผมไม่ได้กลัวแต่ไม่อยากให้กลุ่มคนที่บอกว่าจะมาเนี่ยทำเช่นนั้นดูโง่กว่าเดิมหรือต้องถูกจับ อ่า
อันนี้ก็คือเป็นเรื่องเป็นราวที่เกิดขึ้นในสังคมต้องยอมรับฮะว่าวันนี้เอาจริงๆเรื่องเรื่องปลาวาฬ มีคนพูดถึงเยอะ
เราก็ต้องยอมรับว่าศรีพันวาเนี่ยเรารู้จักกันมานานแล้ว
เป็นเป็นที่ที่แบบว่า ยังไงอะ

ไปทำของเขาเลยหนึ่งดาวแล้วนะครับ

ถูก อืม นะ นะฮะ

มีการไปเหมือนประมาณว่า
มีการไปตั้งข้อตรวจสอบเหมือนกัน

เขาที่เราส่งประกันสังคมกันเนี่ย

ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ

ไม่พอใจทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ส่วนใหญ่ระบุว่าไม่พอใจในทัศนคติของผู้บริหาร

ตัวต้องมานั่งอัดรายการอยู่ทุกวันเนี่ย

วันนี้ก็คนก็เลยไปพูดกันถึงเยอะเหมือนกันโอ้โห

หลัวประกันสังคมมาถือหุ้นเลยเหรอ

นะครับตรงนี้เรียบร้อย แน่นอนอีกหนึ่งข่าวครับ วันนี้ศาลอาญารับฟ้องคดีด็อกเตอร์เซปิง
พิธีกรชื่อดังและเดี๋ยวก่อนนะใครเอารูปนี้

อันนี้ตอนนั้นตอนนั้นผอมมาก
ฉันอ่านรายการ จะจะพูดเลยก็ได้นะ เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
เชิญครับเชิญครับคือเอายังไงหนุ่ม นะก็คือเอาง่ายๆนะครับว่า มีพวกคุณนี่คือใครฮะอีกเจ็ดคน ต่อครับมดต่อ
ไม่ใช่พวกผมแต่ว่าในคำฟ้องต้องพูดบรรยายอย่างนั้น
หมินประมาทผ่านการโฆษณาหลังจัดรายการผ่านช่องโทรทัศน์ช่องหนึ่ง
โจมตีการทำศัลยกรรมที่คลินิกเสริมความงามโดยไม่มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน
นี่ เซปิง นี่คนที่ชื่อเซปิงใช่ไหมเธอ อ่า ครับ ใช่

สำหรับคดีนี้สารพิเคราะห์แล้วเห็นว่าพยานหลักฐานที่ฝ่ายจำเลยยื่นต่อสารยังไม่มีน้ำหนักมากพอ
จะหักร้านพยานหลักฐานของฝ่ายโจทย์ได้ จึงเห็นว่าคดีมีมูลให้รับฟ้องไว้เพื่อพิจารณา

ขึ้นศาลสิ ช่วงขาขึ้นไง

โดยจะนัดสอบให้คำให้การนะฮะจำเลยแล้วก็ตรวจพยานหลักฐานในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน

ทนายฝั่งจำเลยเนี่ยเปิดเผยว่าสารได้ตรวจนะฮะพยานหลักฐานแล้วก็เห็นว่าคดีเนี่ยมีมูลจึงรับฟ้อง
จากนี้ศาลก็จะออกหมายเรียกจำเลยทั้งเจ็ดคนเนี่ยมาสอบปากคำนะครับ
สำหรับการต่อสู้ในคดีนั้นยืนยันว่าหลักฐานเนี่ยที่เตรียมไว้จำนวนมากเนื่องจากผู้เสียหายเนี่ย
ได้เดินทางมาแจ้งความไว้ที่สอนอลุมพินีฮะนะครับซึ่งคดีนั้นกี่ปีแล้ววะ
ปีสองปี ปีสองปีละ สองปีละเซฟิง สองปี สองปีมดสอง

อ้าวหนุ่มปวดฉี่อีก ผม

สคริปต์ก็ไม่ใช่ของฉันฉันต้องมานั่งเล่า
ไปปวดฉี่เอาไทยรัฐทอล์กมาถ่ายวิก

อยู่ที่ตึกแกมมี่บอกทำงานกับมดดำเนี่ยเหมือนตกมีเวรมีกรรม
เหมือนฉันมาทำงานไทยรัฐทำงานกับกัญชัยนี่เหมือนมีเวรมีกรรมเหมือนกันนะ

จ้ากรรมนายเวรซึ่งกันและกันเถอะนะฮะ

ตอนนี้ยังมีเรื่องที่น่ากังวลคือเรื่องที่มีผู้เสียหายหลายลายพำนักอยู่ในต่างประเทศ
เกรงว่าเป็นอุปสรรคด้านการเดินทาง
วันนี้นางสาวเซปิงเนี่ยเปิดเผยว่ารู้สึกดีใจค่ะ

ที่ศาลเห็นว่าคดีเนี่ยมีมูลความผิดตามที่ยื่นฟ้องไปเพราะที่ผ่านมาเซปิงได้รับความเสียหาย

เขาบอกเซปิงเนี่ยได้รับความเสียหายเสื่อมเสียทั้งชื่อเสียงนะแล้วก็ด้านธุรกิจด้วย
มูลค่าความเสี่ยงของเขาเนี่ยเป็นหลายร้อยล้าน หลายร้อยล้านบาท

ยืนยันว่าไม่มีความกังวลเนื่องจากตัวเองเนี่ย
เซปิงบอกไม่ได้เป็นคนที่โกงตามที่อีกฝ่ายกล่าวอ้าง
นะฮะประกอบกับสารแพ่งเองก็ได้ยกฟ้องคดีนี้ไปที่เรียบร้อยแล้ว
อะตัดภาพมาที่กัญชัยกำเนิดพลอยอะไรเกิดขึ้น
นี่คือคุณจะสัมภาษณ์ผมเลย ใช่ อะมา
นานนี่คุณสัมภาษณ์กูเลยนะเนี่ย เมื่อไหร่เร็ว ไม่เผื่อ คุณผู้ชมเขาไม่รู้ ก็ ไม่ก็ประมาณสองปีแล้ว
เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนคือจริงแล้วเนี่ย
ครั้งนั้นทำรายการโหนกระแสนะครับบังเอิญว่ามีผู้เสียหายเนี่ย
ประมาณห้าคน นะครับ สี่ห้าคนเนี่ยแหละก็มาออกรายการนะครับแล้วเขาก็พูดว่าเขาเองเนี่ยก็เหมือนแบบมีการพาดพิงไปอะ นะฮะครับ อืม
เสร็จผมเองก็ในฐานะที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการเนี่ย ผมก็ถามว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเป็นยังไงอย่างเงี้ย เขาก็เล่าออกมาหนึ่งสองสามสี่ อ่าประมาณอย่างนั้นแหละ อือฮึ เอออ่าฮะ ครับ อื
ก็ทางผู้เสียหายคือคุณเซปิงเองเนี่ยเขาก็ไม่สบายใจ นะฮะเขาก็เลยไปร้องต่อศาลเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมว่าเหมือนกับเป็นการหมิ่นประมาทเขาหรือเปล่า นะครับทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งมวลเนี่ยก็อันนี้กูสัมภาษณ์อยู่ก็ต้องถามตัดหน้ากูนะ อืม โอเค
เดี๋ยวตัดมาแน่นอนไม่ต้องห่วงนะฮะทั้งหมดทั้งมวลทำไมครับพี่หนุ่มฮะ
ติดไมค์อยู่ติดไมค์อยู่ไมค์เสีย
เธอตอบไปฉันเปลี่ยนไมค์ไวเลสอยู่อะตัดมา
เสียแหมมาเปลี่ยนไมค์ก็ต้องตัดภาพไม่มีอะไรเลวร้ายกว่าการที่อยู่เดินเข้ามาแล้วล่ะ
แค่มันจะติดไมค์แค่นี้มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย

แล้วพูดออกไปเสียงแหบอยู่แล้วอีบ้าแล้วคนก็ฟังไม่รู้เรื่องจะเพื่ออะไร

ไม่ใช่ตอบเขา ตอบคนที่กำลังสงสัยว่ามันเกิดอะไรอ่าฮะ

ปีทีนี้ในขั้นตอนของตามกฎหมายเนี่ยคุณเซปิงเขาก็มีสิทธิ์
ซีมินเขามีสิทธิ์นะฮะในการที่เขาเนี่ยจะไปร้องต่อศาลนะครับ
หนุ่มซื้อเสื้อนี้มาทุกสีเลยเหรอ?

พอเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คุณเซปิงเนี่ยก็เป็นสิทธิ์นะฮะ

ดรสุบินเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไปร้องต่อสารว่าเขาถูกหมินประมาทนะครับ
ก็ในชั้นต้นเนี่ยในขั้นต้นเนี่ยสารก็ต้องไต่สวนมูลฟ้อง

ใช่ไต่สวนมูลฟ้องนะครับคือก็ไต่หมูสวนมูลฟ้องคือจะมี
ในมุมของแขกรับเชิญที่ไปออกรายการที่เขาใช้คำว่าพวก
และ พวกจริงๆไม่ใช่พวกผมนะแ ต่ว่าแขกรับเชิญ อ่าฮะโอเค อ่า

ที่เขาเป็นผู้เสียหายเอาเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
ทีนี้แน่นอนว่าสิ่งที่ตอนนี้เป็นอยู่ก็คือว่า
ทางศาลท่านก็เห็นว่าคดีนี้มีมูลนะฮะ
ท่านก็เลยรับฟ้องคำว่ารับฟ้องในที่หมายความว่า
สุดท้ายแล้วเนี่ยพอก็ต้องไปสู้กันบนชั้นศาล
ผมก็ต้องเอา หลักฐานเนี่ยไปยืนยันว่าผมเนี่ยไม่ได้หมิ่นประมาท นะฮะ
ทางผู้เสียหายอีกสามคนที่เขาตกเป็นจำเลยเนี่ย
เขาก็ต้องไปยืนยันว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันคือข้อเท็จจริงคืออะไร

โอเคก็ต้องแย้งกันด้วยความจริงแหละ
แต่วันนี้ผมก็ยังไม่ได้เป็นคนที่ผิด
ผู้เสียหายหรือจำเลยเนี่ยก็ยังไม่ได้ผิดนะ

เพราะอันนี้คือไปไต่สวนมูลฟ้อง
แล้วพอไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยพอสารเห็นว่าคดีมีมูล
ท่านก็จะดันขึ้นสู่พิจารณาคดี
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยผมยังไม่เคยไปชี้แจงเลย

ผมว่าต้องปีหน้านู่นเลยกว่าที่ผมจะต้องไป

ไม่คืออันนี้ผมก็คือไปรับทราบก่อนไง

ใช่แต่ว่าในขั้น
ใช้คำว่าขั้นไต่สวนมูลฟ้อง

แล้วก็เล่าเรื่องให้ท่านฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ไปนั่งรับฟัง อ่าแล้วก็มีการ ถามค้าน อือฮึ อ๋อ
กับทางโจทย์ผมไม่ได้ขึ้น

ก็มีซักค้านไปอ่าก็ค้านกันไปว่ายังไง
สุดท้ายถ้าเกิดสารท่านมองว่าเป็นดุลพินิจของท่านท่านมองว่า
เรื่องนี้อาจจะมีมูลนะ

ศาลท่านตัดสินยังไงก็เราก็ต้องยอมรับ โอเค แล้วจากการฟ้องครั้งนี้คือพี่หนุ่มเป็นจำเลยคนที่ไหนคะ คนที่หนึ่งเลยเหรอคะ หนึ่ง หนึ่ง แล้วอีกเจ็ดคนเป็นใครเธอทีมงานเหรอ
เจ็ดคนก็คือ เป็นคนที่เป็นแขก ใช่ก็คือผมทำรายการอย่างเงี้ย เป็นคนร่วมรายการ เป็นคนแขกรับเชิญที่มาร่วมรายการ
คุณมดดำคุณเช้าเดือดร้อนมา

ปรากฏเขาเดือดร้อนไงเพราะว่าเหมือนกับไปหมิ่นประมาทเขา
เขาก็ฟ้องทั้งกวนนี่เลยไงรวมผมด้วยผมเป็นพิธีกร
อ่านั่นแหละ เข้าใจไหม โอเค

คือผมหนักใจว่าผมเฉยนะ
เพราะว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของคุณเซปิง
เป็นสิทธิ์ของคุณเซปิงแล้วก็ทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
เป็นดุลพินิจของศาล เพราะฉะนั้นเราก็มีหน้าที่ อืม
ในพลเมืองประชากรไทยก็คือต้องขึ้นศาล
แล้วก็ไปชี้แจงข้อเท็จจริงในมุมของเราว่า

แล้วครั้งนี้ใช้ทนายเจมส์ไหมฮะ ไม่ไม่ไม่
ไม่เขามีโอ้ทนายเขามีอยู่เยอะ
แต่ว่าตัวผมเองเนี่ยก็ยืนยันชัดเจนว่า

เพราะฉะนั้นก็ต้องไปให้การกับเขาก่อน
เรายังไม่ได้มีการแบบว่าเรียกว่าไง
ยังไม่มีความผิด อะ อืม ให้ ข้อมูลน่ะ ต้องใช้ คำว่าให้ ข้อมูล ก่อน เออ่า เรายังไม่ได้ให้ข้อมูลเลยว่าใน

งะบุโรงงานนะครับผมบุกโรงงานล้างถุงยางใช้แล้วครับนะฮะแล้ว
เอาไปขายใหม่ครับ พบของกลางกว่า สามแสน ชิ้นครับคุณผู้ชมวันนี้ครับสำนักข่าวเวียดนามฮะรายงานว่าเจ้าที่ตำรวจเวียดนามครับบุกจับโรงงานรีไซเคิลถุงยางอนามัยใช้ อีบ้า
แล้วจำนวนมากที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ถูกนำไปรีไซเคิลแล้วเก็บไว้เพื่อจำหน่ายครับ
หลังบุคคลที่โฮสเทลแห่งหนึ่งเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมานะครับ
จากการตรวจสอบพบถุงยางอนามัยใช้แล้วเกือบ สามแสนสองหมื่นสี่พัน ชิ้นนะครับ
หรือประมาณสามร้อยหกสิบกิโลกรัมถูกรีไซเคิลในโรงงานแห่งหนึ่งครับ
เพื่อนำไปจำหน่ายในตลาดในภายหลังนั่นเองนะฮะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ยึดถุงยางอนามัยทั้งหมดครับ
ทั้งที่โรงงานดังกล่าวตั้งอยู่จังหวัดบินเซืองทางใต้ของเวียดนาม
เมื่อตรวจสอบฐานการผลิตเนี่ยพบว่าถุงยางอนามัยใช้แล้วทั้งหมด
ไม่ได้บรรจุหีบห่อแล้วก็ไม่มีฉลากด้วยนะครับ
ด้านนางฝามถิทันหงอกนะครับผมหญิงผู้ประกอบการเปิดเผยว่า
ทุกเดือนเนี่ยเขาจะได้รับถุงยางที่ใช้แล้วจากชายคนหนึ่งที่หามาตามสถานที่ต่าง
จากนั้นเนี่ยก็จะนำถุงยางไปผ่านกระบวนการซักล้างตากให้แห้ง
ขึ้นรูปใหม่โดยใช้ นะครับซึ่งส่งกลับไปขายอีกหนึ่งรอบ
อย่างไรก็ตามจากสถิติเนี่ยพบว่าในแต่ละปีชาวเวียดนามใช้ถุงยางอนามัย ห้าร้อยถึงหกร้อย ล้านชิ้นนะครับ
การใช้ถุงยางอนามัยจากแหล่งผลิตที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยเป็นที่มาของปัญหาสุขภาพ
รวมถึงการติดเชื้ออย่างรุนแรงอีกด้วย เพราะฉะนั้นแล้วไม่ควรใช้เป็นอย่างยิ่งนะฮะ
เพราะว่าเกิดโอกาสฉีกขาดได้ง่ายมากแล้วก็รวมถึงไม่ได้รับการมาไม่รับรองมาตรฐานจากโรงงาน
พี่ชาวว่าอันตรายมากๆเพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมชาวไทยของเราอย่าไปเอาเยี่ยงอย่างอย่าไปใช้ซื้อใช้สะดวกกว่าครับ
พอมีเวลาไหมฮะหรือเบรกดี ที่จริงวันนี้เจนนี่ออกมาเปิดเผยแล้ว นะครับผมเรื่องอะไรฮะมด เอาเชิญฮะ
เจนนี่ ได้หมด เจนนี่ ใช่ไหมเรามีไหมฮะวันนี้ น่าจะเราพักก่อนเนาะท่าน โอเค นะครับ ไปฉี่กันนะ โอเคช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ ไปหนุ่ม
กลับมากันครับผมนะฮะมาที่เรื่องราวของ
สาวคนหนึ่งนะครับผมนะฮะเขาบอกขนลุกครับ
ทำไมฮะ สาวลองชิมเม็ดใส

อาจารย์เจษดาเตือนว่าอย่าไปชิมเล่น
มันจะมีเม็ดใสขึ้นอยู่บนเห็ดหูหนู

ไม่เคยสังเกตเนอะ มายังครับอ่า

โพสต์รูปนี่แหละครับเห็ดหูหนู

แต่มันมีเม็ดใสขึ้นมาบนเห็ดครับ
แล้วก็บีบแตกได้ชิมแล้วเนี่ย
ไม่มีรสชาติอยากรู้ว่ามันคืออะไร

ชิมเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่อยากรู้ว่ามันคืออะไร

รองศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นะครับ
อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ได้โพสต์ถึงเรื่องดังกล่าวในเพจ

ระบุว่าตอนแรกเนี่ยสมาชิกอื่น

ไข่ของหอยทากมาวางไข่ไว้

ไม่ใช่ใสแบบนี้ครับแล้วก็เจ้าของโพสต์บอกว่า

คำตอบจากอาจารย์เจษฎานะครับบอกว่า

ก็คือน่าจะเป็นไรไข่ปลา

อีกชนิดหนึ่งที่พบว่าเป็นศัตรู

โดยมันเนี่ยจะอยู่ในระยะที่กำลังกินอาหาร

เห็ดหูหนูถูกต้องนะครับผม
เป็นเม็ดกลมใสคล้ายไข่ปลาแบบนี้

พบว่ามันมีพิษอะไรที่คนกินเข้าไปนะครับ

เพราะอาจจะมีเชื้อโรคที่ติดมากับตัวมันก็ได้

ถูกถ้าขึ้นเม็ดแบบนี้พี่ว่าทิ้งเถอะนะฮะ

แต่มันขึ้นมาเหมือนเหมือนเม็ดสาคูใสขนาดนี้เลยนะโอ้โห แล้วไปชิมด้วยนะ อย่าไปชิมมาเลย อย่าฮะ แต่แต่ส่วนใหญ่เห็ดหูหนูเขาก็ต้องผ่านความร้อนเขาไม่เป็นไรหรอกพี่ ฮะ
ใช้เห็ดหูหนูไม่ว่าจะเป็น แกง อ๋อมันต้องล้างอยู่ ไม่ตอนที่เขา
แต่ถ้าสมมุติแล้วว่าเราเห็นมันมาสดแบบนี้

ผมเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ควรบริโภคนะครับอาจารย์เจษฎาบอกมานะครับ

สาวโวยถูกจับนะฮะกลุ่มชายอ้างเป็นตำรวจ
ไม่อยากให้นายรู้รีดเงินแลกปล่อยตัวนะครับ

นามสมมุติอายุแค่ยี่สิบปีเท่านั้นครับ

กับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี
หลังจากไปถูกชายชะกันจำนวนสี่คนด้วยกันครับคุณผู้ชมครับ
บุกเข้าไปในห้องของคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง

โดยถูกจับกับเพื่อนรุ่นพี่

ไปจับได้พร้อมของกลางเป็นยาเสพติดนะฮะ
ซึ่งชายชะกันที่แอบอ้างตัวเป็นตำรวจนั้น
มีการเจรจาครับบอกจะปล่อยตัวนะ

แต่ต้องจ่ายมาในราคาหัวละ สองหมื่นห้าพัน บาท

เนี่ยนะครับซึ่งทางด้านนางสาวเอก็เปิดเผยนะครับว่า
รู้สึกกลัวจึงตัดสินใจยืมเงินจากคนรู้จักเนี่ยนะฮะ

เป็นเงินทั้งหมดเนี่ยรวม ห้าหมื่น บาทนะครับ
ซึ่งตนเองสามารถจดจำใบหน้าได้ทั้งหมด

แล้วก็ไม่มีการแสดงบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ

โดยตนเองพยายามสอบถามกลุ่มชายฉกรรจ์ก็อ้างว่า
มาทำงานนอกเวลา ไม่อยากให้นายรู้อืม
แล้วยังได้พาไปนั่งรถนะฮะไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง

เพราะว่าถูกผ้านั้นคลุมหัวไว้ในรถ
นี้ยอมรับเขาว่ามีส่วนรู้เห็นกับรุ่นพี่
ที่ให้มาหลบในห้องเพราะเขากลัวจะถูกจับ
ส่วนยาเสพติดยืนยันว่าตนเองไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย

เมื่อวานนี้มีข่าวข่าวหนึ่งที่แบบว่าดูแล้วแบบสลดจาก

เป็นเด็กที่เพิ่งคลอดเจ็ดวันแล้วแบบว่าแม่ทิ้งขวดนมไว้ให้ขวด

นะมันแบบว่าที่สพป่าตองเนี่ยฮะ
เขารับแจ้งว่ามีพลเมืองดีว่าเฮ้ยพบเด็กทารกเนี่ยถูกนำมาทิ้งไว้

อยู่ตรงไหนอยู่บริเวณด้านหลังธนาคารกรุงไทยสาขาป่าตองจังหวัดภูเก็ตเนี่ยนะ

เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่

อะไรที่เขาแชร์กันเยอะพอตัวเนี่ยนะฮะ
กลายเป็นแบบว่าเป็นภาพเด็กทา
รกเพศชายอายุได้เจ็ดวันเองอะ อยู่ในถุงผ้าสีดำเขาใส่ไว้ในถุงผ้านะฮะแล้วก็วางอยู่บนเก้าอี้เนี่ยม้านั่งภายในถุงเนี่ย ครับผม
เขาก็อุตส่าห์ทิ้งนมไว้ให้ตั้งขวดนึงแล้วก็มีผ้าอ้อมเด็กแล้วก็เสื้อผ้าคือของใช้เด็กๆอะดูนี่ใส่อย่างเงี้ย
ดูดิ คิดถึงถุงผ้าออกป่ะ เอาเด็กน้อยที่เพิ่งเกิดเนี่ยพี่หนุ่มดูสิ น่าสงสารมาก ใช่
แล้วเพิ่งเกิดเจ็ดวันเองเหรอ เจ็ดวัน
แล้วก็ในนั้นก็แบบว่ามีเสื้อผ้า บางชุดมีผ้าอ้อมด้วยนะแล้วก็แบบว่าเนี่ยเขาทิ้งไว้อย่างเงี้ย
ร่างกายแข็งแรงดีมากเลยฮะก็ให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลป่าตองเนี่ยนำส่งให้แพทย์ตรวจร่างกายแล้วก็ดูแลต่อ
พลเมืองนี้บอกว่าในช่วงเวลาประมาณสักหกโมงเช้า ได้ยินเสียงร้องเบาๆอะเหมือนได้ยินเสียงร้องเบาๆมาจากบริเวณดังกล่าว
ก็เดินไปดูเสียงที่ได้ยินนั้นปรากฏว่าเปิดเจอถุงดำเนี่ยปรากฏเป็นเด็กทารก ทำอะไรไม่ถูกเลย
เขาทำอะไรไม่ถูกก็เลยโทรแจ้งตำรวจล่าสุดเจ้าหน้าที่ตรวจสอบภาพวงวงจรปิดนะฮะ
จากกล้องบริเวณใกล้เคียงสองจุดเนี่ย นี่คุณดูสิก็คือแม่เอามาทิ้งนั่นแหละ นี่นะ โอ้ยลูกเอ้ย
พบบุคคลต้องสงสัยเป็นหญิงแต่ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นใครอะนะฮะ
หรือเป็นแม่ของเด็กหรือเปล่าเนี่ยแหละมีความเกี่ยวข้องกับเด็กหรือเปล่า
เดินผ่านเข้าไปยังจุดที่พบทารกโดยหญิงสาวเนี่ยสวมชุดขาวแล้วก็มีหมายเลขแปดสิบแปดด้วย
ทำไมเสื้อผ้าต้องแปดแปดด้วย ก็ไม่ก็ส่วนใหญ่พวกเสื้อกงเสื้อกล้าม

เขาต้องมีมูลนิธิ เขามีใช่ไหม
ถ้าพ่อแม่ยังทิ้งลูกได้อย่างเงี้ยแล้วเอาไปดูแลต่อแล้วเขาจะไม่ทิ้งอีกเหรอ ก็มันมีกฎ
หมายคุณแม่มันก็จะมีเรื่องของการคุ้มครองไง อย่างสมมติพวกฉันแบบว่าเป็นสมมติฉันมีผัวงี้ฉันไปรับมาเลี้ยงได้ไหมเธอ ไม่ได้
ต้องผ่านการทดสอบคุณแม่ ใช่ต้องไปทดสอบต้องไปแบบโอ้โหหลายขั้นตอนเลย หลายขั้นตอนกว่าจะรับเลี้ยงได้ ใช่ต้องทดสอบเรื่องของความพร้อมครอบครัว

ของมดดำ ต้องมีเรื่องของ ค่าใช้จ่ายที่ต้องสามารถ support เด็กได้

ไม่ใช่ว่าเดี๋ยววันหนึ่งเขากลัวว่าวันหนึ่งคุณอะ

ได้ไงล่ะผลิตไม่ได้สิใช่ไหมล่ะ ไม่สมมุติไงคุณแม่คุณแม่มี

ยังไงก็ตามเจอยังไงก็ตามเจอเชื่อเถอะ

ทิ้งลูกอะดูสิจนเราไม่รู้ว่าทุกวันนี้
มันเป็นแรงงานต่างด้าวหรือคนไทยเอง
เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยไอ้การทิ้งลูกอย่างนี้
ส่วนใหญ่จะเป็นแรงงานต่างด้าวถูกต้องไหมล่ะ
ถ้าสมมุติเราติดตามข่าวกันมาตลอดก็จะเป็นแรงงานต่างด้าวเนี่ย

แต่ปรากฏว่าอันนี้ก็คาดว่าขอให้มันเป็นแรงงานต่างด้าวเถ

ใช่ เขาอยากบอกบางครอบครัวที่พร้อมก็ ลูกยาก ไม่มี จริงก็

จะวิทยาศาสตร์แล้วจะศัยศาสตร์ก็ยังไม่ได้

บางคนที่แบบยังไม่พร้อมแต่ก็ออกลูกมาง่าย
ก็เป็นเรื่อง เจนนี่ นะครับ ท่านผู้ชมฮะวันนี้แน่นอน อัปเดตแม่เจนนี่ค่ะ ครับผมเจนนี่ เจนนี่เชิญ

หลายเดือนที่นางยอมออกรายการ

ใช่ครับ นะครับหลังจากที่ ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับ คำถามหลายคำถาม
เพราะว่าที่นางผ่านมาสามสี่เดือนเนี่ย
ต้องยอมรับอย่างหนึ่งทัวร์ลงเยอะ ทัวร์ลงเยอะ
เจนี่เขาเผยเลยนะครับถึงเรื่องราวที่ผ่านมาตอนนี้
สภาพจิตใจนางก็ดีขึ้นมาก พร้อมจะลุยงานแล้วล่ะ

เจ็ดสิบ สามสิบหลังจากที่น้องฟ้องก็ไม่ได้ได้ข่าวอะไรอีกเลย
นางก็รอหมายสารอยู่นั่นแหละแล้วก็เก็บรวบรวม
หลักฐานตนไม่ค่อยรู้เรื่องกฎหมายเท่าไหร่
จะชนะหรือแพ้ก็ดูกันที่หลักฐานมากกว่า
แต่ก็ไม่ได้รับการติดต่อกลับมานะฮะแล้วก็บอกว่า
จริงแล้วเขาเรียกว่าให้ผู้ใหญ่ติดต่อไปก็ไม่สำเร็จนะครับ
ซึ่งตนเนี่ยพร้อมจะจ่ายอะเห็นไหมล่ะกัญชัย ยอมจ่ายแล้วอะ อืม

วันแรกเลยที่มดบอก คุณแม่แล้ววันนั้นทำไมเขาไม่ยอมเชื่อ
เรื่องนี้ตั้งแต่วันนั้นแล้ว ตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วที่เขาพร้อมที่เขา
พร้อมจ่ายไปล้านหนึ่งถ้าให้จ่ายสามล้านมันเยอะไปสำหรับเขา
มันไม่สมเหตุสมผลอันนี้ก็จริงสามล้านเยอะไป
เพราะรายได้เนี่ยเอาทั้งหมดเลยเนี่ยจากเพลงเพลงนี้
มันอยู่ที่สี่ล้านนิดนิด ถูกเพราะวันแรกแรกที่ตอนมีเรื่องเนี่ย
มดเคยบอกไว้เจนนี่จ่ายเขาเถอะหนึ่งล้านหนึ่งเลยจบเลย
เขาบอกว่าจริงรายได้จากเพลงทั้งหมดมันได้จากสี่ล้านนี้
เพราะฉะนั้นสี่ล้านนิดเนี่ยมันก็ต้องหารสาม
ถ้าเอาตรงมันต้องหารสามถูก
ก็คนละล้านอะโอเค ตกประมาณล้าน
แล้วก็ลิลลี่เนี่ยถ้าต้องเลือกระหว่างลบเอ็มวีกับจ่ายเงินเนี่ย
นางก็บอกนางเลือกจ่ายเงินดีกว่านะเพราะเสียดาย
เพราะว่าในตอนหลังจากชีวิตของนางหลังจากนี้

เพราะว่ายอดของนางเนี่ยตอนนี้สามร้อยห้าสิบล้านวิว

เขาบอกสามร้อยห้าสิบล้านวิวคือสูงมากมาก นะ สูงมาก
เขาบอกนางยอมจ่ายเงินดีกว่าเขาบอกมีอะไรอยากจะบอก
คู่กรณีเนี่ยนางก็บอกว่าแค่อยากจะบอกก้าวว่า
เพราะว่าวันแรกที่เราร่วมงานกันเราก็คุยกันสองคน
พี่เหมือนเดิมเสมอนางก็ฝากถึงก้าวอะนะครับ

เพราะยังไงเราก็มีศิลปินใต้คือคนภาคใต้เหมือนกัน
เป็นมิตรกันยิ้มให้กันเผื่อวันหนึ่งมีอะไรช่วยเหลือกันได้ก็จะช่วยเหลือ
เขาก็ถามว่าเอาอย่างนี้เจนนี่ทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นข่าวไปทั่วประเทศไทยแล้วเนี่ย

จบแบบตอนนั้นผู้ใหญ่โทรไปเคลียร์เป็นตัวเลขหนึ่งล้านบาท อ่า
เพราะว่าน่าจะสมเหตุสมผลแล้ว
น้องก้าวล้านหนึ่งหนูล้านหนึ่งลิลลี่ล้านหนึ่ง
แล้วก็ยังมีทีมงานอีกล้านหนึ่ง

แต่ว่าการเคลียร์เนี่ยมันไม่ลงตัวฮะ
มันไม่ลงตัวเดี๋ยวเขาจะดำเนินการฟ้องแล้ว
หนูก็เคยคิดไปจะไปคุยกับน้องตรง

แรกตอนเป็นข่าวนางก็ไปต่อไม่ถูก

ที่มีคนพูดกันถึงเรื่องโลกออนไลน์กันเยอะพอสมควร

ว่าอ้าวตอนนี้หนี้สินของคุณแม่ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
หลังจากที่เป็นข่าวกับป้าแมว
จำป้าแมวกันได้ใช่ไหมครับ ป้าแมว เจ้าหนี้ของแม่ อ่าฮะ

แต่วิธีของหนูอาจจะไม่น่ารักตรงที่ว่า
ถ้าแม่เป็นหนี้สามแสนหนูจะบอกว่าหนูจะจ่ายเองนะฮะ
แล้วก็สองแสนจบได้ไหม

นางก็บอกว่าจริงเงินต้นเนี่ยมันอาจจะแค่แสนห้า
หนูขอจ่ายแค่สองแสนได้ไหมหนูไม่จ่ายสามแสน

สองแสนแล้วจบได้ไหมนางก็ว่าอย่างนั้นนะฮะ
มันก็ไม่ได้ต่ำกว่าทุนที่เหลือมันคือดอก

อย่างที่รู้ว่ามันไม่ค่อยจะถูกกฎหมายสักเท่าไหร่

แต่พอมีคลิปป้าแมวออกมา

หนี้เก่าก็เริ่มกลับมาเอาส่วนที่เหลือกันใหญ่เลย
หนูก็เลยจ่ายเต็มจำนวนทุกคนเลย

แล้วก็มีเจ้าใหม่เนี่ยมาด้วยนะครับ

แต่ตอนนี้เหมือนสามีของเขาป่วย

เพราะว่ามันมันคงจะเป็นหนี้สินที่แบบว่า

ขอบอกว่านางก็บอกนางเคลียร์หนี้สินให้แม่เนี่ย

จนนางคิดว่าตอนนี้นะนบัตรนาวนะ

ใครไม่มีหลักฐานไม่เป็นไรก็ให้มาบอก

ถ้าน้องก้าวไม่รับคือก็ต้องเจอที่ศาล

แต่ในระหว่างที่สารไต่สวนมูลฟ้องเนี่ย
เจนนี่ก็มีหน้าที่ต้องส่งทนายไปยืนยันข้อเท็จจริง

ไปเคลียร์ไปถามค้านทางฝั่งของก้าว

คุณอยากจะฟังเกี่ยวกับดราม่าประเด็นของคุณพ่อไหม

ได้ไหมฮะคุณหนุ่มมีเวลาใช่ไหมครับคุณหนุ่ม

เขาบอกว่าดราม่าเกี่ยวกับคุณพ่อเขานั่นแหละ
ที่บอกโอ้ลูกอะไรวะทำไมไม่รักพ่อเลย

แล้วบอกว่าทำไมพ่อกับหนูไม่คุยกัน
ก็โทรหากันคุยกันสามชั่วโมงกว่าร้องไห้
หนูเข้าใจพ่อว่าพ่ออึดอัดนะฮะ
แล้วก็อุดอัดกันทั้งคู่นั่นแหละกับข่าวที่เกิดขึ้น
หนูเลยบอกพ่อว่าเรามาเริ่มกันใหม่

พ่อบอกว่าพ่อต้องการแบบนี้
ตอนเป็นข่าวหนูโอนตังค์ให้พ่อก้อนหนึ่งด้วยนะ
หนูมารู้ว่าพ่อนำเงินก้อนนั้นที่นางโอนให้

แล้วก็ก็คุยกับแม่แต่ต้องยอมรับว่า

แม่อนุญาตเราก็สารต่อตรงนั้นจนใกล้จะเสร็จแล้ว
บ้านอาจจะไม่ได้หรูหรามากนัก
แต่เป็นสิ่งที่พ่อต้องการประมาณ สามสี่ แสนบาท

เรื่องข่าวหนูยังโทรไปร้องไห้กับพ่ออยู่เลย
ว่าเรื่องมันมาถึงขนาดขั้นนี้แล้ว

ก็ดีใจที่เรากลับมาสารความสัมพันธ์พ่อลูกกันได้

วันนี้เด็กในค่ายทำไมแก้วหมดแล้วล่ะ

วันที่เป็นข่าวคนแรกที่ลาออกคือน้องเป่า

รวมกันว่าใครอยากจะออกบ้าง คือนางก็บอกว่า นางก็เรียกอะนางก็เรียกคนในค่าย

สรุปออกไปทั้งหมดห้าคน

เขาถามอ้าวออกไปหมดแล้วใครเป็นศิลปินที่เหลืออยู่ล่ะ

โอ้โห เยอะมาก

แล้วก็ให้ผู้ปกครองของเด็กเหล่านั้นใครสงสัยอะไรยังไงให้มาถามทนายอยู่นะ

น้องคงเสียความรู้สึกกับคำหยาบที่เราว่าไป

น้องน้อยคล้ายว่าต่อไปนี้มีอะไรให้คุยกับเราตรง
เราก็ตั้งกฎว่าจะไม่พูดคำหยาบในกลุ่มแล้วก็ไม่นินทาใครเถอะ

หนุ่มที่จริงเราควรจะตั้งกรรมอย่างเงี้ย

แล้วก็แบบว่าไปยืนอยู่หน้าบ้านตา

ทุกวันที่งานพี่เบิร์ดเนี่ยมีเหตุการณ์ตลอด
ล่าสุดเดี๋ยวมีอะไรคนที่เป็นแบบสื่อวิญญาณได้เนี่ย

เขาบอกพี่เบิร์ดยังไม่ อ่าฮะ แม่นวลแม่นวล เนี่ยหลังไป เดี๋ยวกลับ

มีหลายเรื่องมดนะฮะ ไม่นวลเนี่ย ก็เข้าบ้านไม่ได้บ้าง
ไปยืนหน้าบ้านพี่บอลไปยืนร้อง
เอาเรื่องคุณโรเบิร์ตเลยทำไมวันนั้นเราเล่าว่าอิมอิมก็ออกมาเจอ
บอกว่าอิมอิบเนี่ย คือไปหาอีมิม
ไปหาอิมแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็คือเขาบอกว่าไปหาพี่อ่า
พี่บอลที่หน้าบ้าน แล้วก็ไปบ้านตัวเองด้วย ไปหายังไง เห็นเป็นตัวตัวเลยป่ะ
คือผ่านจากร่างเขาบอกแม่นวลเขาบอกว่าแม่นวลนี่คือ
เป็นเหมือนกับคนที่สามารถรู้มองเห็นสิ่งที่เล่นลับหรือว่า
ปรากฏการณ์ธรรมชาติที่พี่บอลเคารพนับถือเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
พี่เบิร์ตเนี่ยไปที่บ้านตัวเองตั้งแต่วันแรกแล้วเพราะยังไม่รู้
ไม่รู้ว่าตัวเองเสียแล้วก็ไปยืนร้องไห้ที่หน้าบ้านเข้าบ้านไม่ได้
พี่บอลก็เลยต้องบอกแม่นวลว่าถามว่าจะทำยังไงแม่นวลก็เลยบอกว่า
จุดทูบเจ็ดดอกแล้วต้องขออนุญาตให้พี่บอลเข้าบ้านให้พี่เบิร์ดเข้าบ้านได้
หลังจากนั้นเนี่ยแฟนของพี่เบิร์ตเนี่ยพี่แจ๋วก็ไปทำตามที่แม่นวลบอก
ก็สามารถเข้าไปได้เสร็จปุ๊บก็ไปหาพี่บอล
ไปหาพี่บอลเสร็จก็ไปยืนอยู่หน้าบ้านพี่บอลล่าสุดวันที่พี่กระลอกมา
บริบูรณ์ก็โดนตั๊กบริบูรณ์ก็โดนนะครับผมมามาถึงปุ๊บ
เปิดบ้านมาเป็นกลิ่นตัวเป็นกลิ่นน้ำหอมพี่โรเบิร์ต
ตั๊กก็เลยวิ่งตุ้งตุ้งตุ้งตุ้งตุ้งตุ้งขึ้นบ้านตอนนั้นสี่ห้าทุ่มแล้ว
แล้วก็ตกใจไปให้ไปเรียกแฟนตัวเองออกมาแล้วก็ บอกว่าพี่เบิร์ดมาหา
ล่าสุดไปอยู่ที่พี่อ่านะครับผมนะฮะพี่กระรอกครับพี่กระรอกมาออกรายการอ่าคุยแซบโชว์ ทำไม
แล้วก็ทางรายการมอบรูปเป็นรูปพี่โรเบิร์ตกับรูปพี่กระลอก
ให้เป็นที่ระลึกตอนจบรายการพี่กระลอกก็เอารูปเนี่ยไปไว้หลังรถ
แล้วก็บอกว่าเบิร์ตกลับบ้านกันนะฮะแล้วก็พี่กระรอกเนี่ยก็ขับรถไป
พอขับรถไปเสร็จปุ๊บ ล้อหลังด้านขวา มีเสียงกึกกึกกึกกึก เป็นยังไงเป็นยังไง
เหมือนมีอะไรไปขัดอยู่เท่านั้นเองพี่กระลอกก็บอกว่า
เบิร์ตพากูกลับบ้านหน่อยอย่ามาแกล้งกันแบบนี้
หลังจากพูดเสร็จปุ๊บเสียงก็หายไป
อันนั้นคือล่าสุดที่พี่กระรอกเนี่ยได้เจอกับพี่บัว
ติดล้อหลังหรือเปล่า นั่นไงนะครับก็มีมีแบบว่าอะไรมันติดหรือว่าอะไรมันขัดอยู่หรือเปล่าอืม
ล่าสุดตลกไม่ออกครับตั๊กขนหัวลุกครับโรเบิร์ต
มาหาถึงบ้านเฟี้ยวฟ้าวเผยเหตุไม่มางานศพนั่นเอง
หลังจากที่พี่โรเบิร์ตสายควันป่วยด้วยโรคมะเร็งปอดนะฮะ
รักษาจนหายแต่มีอาการของวรรณโรคในปอดซ้ำนะครับ
ทำให้ติดเชื้อและเสียชีวิตนะครับ
ล่าสุดพี่บอลเชิญยิ้มได้เผยเรื่องราวขนลุกนะครับ
โดยบอกว่าเรื่องนี้เรื่องจริงเนี่ยตั๊กบริบูรณ์ก็เจอครับ
โทรมาหาผมทุกคนที่อยู่กันหมดเข้าบ้านมาหมาเห่า
ตั๊กเนี่ยก็รีบเดินขึ้นบันไดเคาะประตูเรียกภรรยาดังเลย
เอลซี่เนี่ยถามว่าเฮ้ยยูเป็นอะไร
ตั๊กบอกพี่เบิร์ดมาผมกลัวพี่เบิร์ดมาพี่กลัว

โดยระบุว่าหนูรักพี่นะคะพี่โรเบิร์ต
พี่เป็นคนที่มอบรอยยิ้มให้กับทุกคนเนอะพี่บอลรักพี่มาก
และพี่ก็รักพี่บอลมากเช่นเดียวกัน พี่น้องแต่ละคนของพี่โรเบิร์ตต่างช่วย
ด้วยความเต็มใจส่วนอิมอิมอิมเนี่ยปลายสัปดาห์นี้จะเดินทางไปปฏิบัติธรรม
เพื่อส่งบุญให้กับพี่โรเบิร์ตในช่วงปลายพิธีงานเจ็ดวันของพี่นะครับ
ตลอดถึงพ่อโสของน้องแตงโมด้วยนะครับขณะเดียวกันพี่บอลได้ออกมา
ไลฟ์เสร็จบอกบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ที่ตอนหนึ่งนะพี่พี่บอลเผยว่า
อยากให้ทุกคนเนี่ยมีโชค หกหมื่นสี่พัน กว่าคนถ้าถูก
ถ้าพี่โรเบิร์ตให้โชคช่วยทำบุญให้ด้วยเอ่ยชื่อว่านายไพฑูรย์พุ่มรัฐ
ฝาบ้านของเขาคือเลขที่ ศูนย์แปด พศสองห้าศูนย์แปด ครับ
ใช้เรียกเขาว่าฝาโลงเพราะว่าอยากให้เป็นฝาบ้านคือเรียกว่าบ้าน
ที่พี่พี่โรเบิร์ตนอนอยู่แหละแล้วซึ่งอะเลขที่อยู่
ก็ไปตรงมันตรงกับเลขที่ไม่ค่ะเลขของที่พี่เบิร์ดพอดีเลย
ถ้าเกิดใครมีโชคจากเลขที่เขาบอกเนี่ย
ก็ขอให้ไปทำบุญให้ด้วยละกันเอ่ยชื่อพี่เบิร์ตไปก็คือ
โอเคพี่เนี่ยค่ะพี่ภัยทูลพุ่มรัฐนี่แหละ ครับผม
แต่ตอนนี้ทุกคนกำลังไปที่งานกันอยู่ ทำไม
เพราะว่าวันนี้เขาบอกว่าแม่นวลไปเขาจะไปสื่อสารกับแม่นวล

เขาเป็นคนที่สามารถสื่อกับวิญญาณได้

นะครับผมวันนี้แม่นวลไปที่งานเขาก็เลย

เอาละครับ ผมก็ทำงานเยอะผมยังไปเลย

มังกรที่แขนนะ ไม่คือประเด็นมันอยู่นั้น
อยู่ที่มันเอารูปสมัยโบราณมาลงไง

ผมชอบเข็มขัดอะปล่อยปลายด้วย สมัยก่อนนะ
สมัยตอนที่เป็นดีเจแคมฟ็อกเนี่ยแหละ

จัดดีเจเหมือนกันพี่ก็เป็นดีเจเหมือนมดดำเป็น

ครบทรงชาติวันนี้ไปกันก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ